มีคดีทำร้ายกันอย่างโหดเยี่ยมเกิดขึ้นที่จังหวัดสะแก้วนะครับ
เมื่ออดีตสามีบุกไปที่ห้องพักของอดีตภรรยานะครับ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายสามีใหม่จนเขาบาดเจ็บสาหัส
ถึงขั้นจับแก้ผ้าแล้วก็ทำร้ายที่อวัยวเพศจนฉีกขาดนะครับ

ขณะที่ฝ่ายของผู้เสียหายยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

มันเหยียบแขนแก มันขับรถเหยียบแขนแกแล้วมันก็ดึงกางเกงแกออก ดึงกางเกงแกออกเสร็จแล้วมันก็ดึงอวัยวะเพศกระชากอะค่ะไม่ได้ไม่ได้ใช้มีดใช้อะไรนะคะใช้มือกำแล้วก็กระชาก กระชากจนหนังข้างๆตรงเนี้ยค่ะมันขาดออกจากกัน
เป็นแผลชะกันมาก นางแววอายุ สามสิบสี่ ปีเล่าวินาทีสะเทือนหัวใจมากที่สุด

หลังสามีเก่านายสมานสมอายุ สามสิบ ปี

ในอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
ปรีเข้ามาทำร้ายนายวิทยาสามีใหม่อย่างโหดเยี่ยม
แถมใช้มือดึงเจ้าโลกจนเป็นแผลชะกันฉีกขาด

สามีเก่ายังขี่รถจักรยานยนต์เหยียบซ้ำบริเวณแขน
จนแน่นิ่งจมกองเลือดหน้าห้องเช่า
ทำกลางสายตาของเพื่อนบ้านจำนวนมาก
ที่ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเพราะกลัวจะถูกลุกหลง
นางแววเปิดเผยว่าตอนนี้รู้สึกสงสารนายวิทยาเป็นอย่างมาก

อาการเข้าขั้นโคม่าสมองบวม
ต้องให้ยาฆ่าเชื้อเพื่อบรรเทาอาการ
อวัยวะก็ฉีกขาดเป็นทางยาว
จนไม่รู้ว่าจะสามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมหรือไม่

สาเหตุที่สามีเก่าเข้ามาทำร้ายร่างกายสามีใหม่
ไม่น่าจะเกิดจากความหึงหวงอย่างที่หลายคนเข้าใจ
เพราะตัวเองกับนายสมานเลิกรากันไปได้ปีกว่าแล้ว
ส่วนสาเหตุจริงน่าจะมาจากใบเสร็จรับเงินรถจักรยานยนต์
ที่นายสมานถามถึงก่อนจะลงมือทำร้าย
ซึ่งเอกสารดังกล่าวเป็นเพียงใบเสร็จรับเงินจากรีไฟแนนซ์รถ

แต่ไม่ใช่จากการหึงหวงแน่นอนเพราะต่างคนต่างอยู่กันมานาน
มันไม่ได้พูดว่าหึงเราห่วงเราหรืออะไรเรานะ
มันมาถามหาเอกสารมันบอกว่า
หนูเนี่ยเอาเอกสารมาถามว่าเอกสารอะไร
มันสรุปง่ายคือมันเป็นแค่ใบเสร็จรับใบเสร็จจ่ายค่างวดรถแค่นั้น
ซึ่งมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรป่ะพี่ที่จะทำให้คนคนหนึ่งแทบจะฆ่าคนคนหนึ่งตายได้
ส่วนสาเหตุที่เลิกรากันนางแววบอกว่า
นายสมานเสพยาอยู่บ่อยครั้งและไม่สนใจลูกเมีย
พออยากยาก็มาทุบตีตัวเองจนทนไม่ไหวจึงหนีออกมา
แถมนายสมานยังมีพฤติกรรมทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลอีกด้วย
ส่วนลูกสองคนที่มีกับนายสมานไม่ได้อยู่กับตัวเอง
เนื่องจากนายสมานไม่ยอมให้ลูกไปอยู่ด้วย
และยืนยันว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดจะเอาให้นายสมานติดคุกให้ได้
ส่วนความคืบหน้าคดีตำรวจสพคลองลึกบอกว่า
สำหรับคดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญ
และเป็นการกระทำอย่างอุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ทางตำรวจจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดตรงไปตรงมา
และขณะนี้รู้ตัวบ้านของผู้ก่อเหตุแล้ว
และได้ทำการออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา
หากไม่มาก็จะออกหมายจับทันที